เจ้าตัวเงินตัวทองจ๋าเหมือนจะกลับเข้าไปในป่าแล้ว
เดี๋ยวนะหนูเรียกเหมือนหนูคุยกับมันรู้เรื่อง

คุณตำรวจบอกว่าเหมือนจะเข้าไปในป่าแล้ว
แต่ทำไมเห็นตำรวจเข้ามาใกล้วิ่งกลับเข้ามาใหม่
เหมือนจะกลับเข้าป่าแล้วนะด้านขวา

ก๊อฟสนใจด้วยเหรอว่าเหยียบไม่เหยียบ

เขาก็บอกโอ้โหตำรวจคนนี้สติดีมากเลยครองรถประคองรถไว้ได้
นะคะรถไม่ล้มนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์ในติ๊กต๊อก

ออกไปค่ะบรรดาชาวเน็ตสอบถามมากที่สุด
ก็คือเหมือนคุณก๊อฟเลย

นี่คุณตาดีมากเลยนะนี่ฉันอ่าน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

ก็ตามการลาดยาง